ส่วนเรื่องเมื่อวานี้นะคะที่เรานำเสนอไป
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็น
ว่ามีแก๊งรถตู้ลักเด็กในจังหวัดราชบุรี

ซึ่งรออยู่จุดเดิมที่เคยรอ

คนขับหน้าเปลี่ยนไปเด็กผู้หญิงก็เอกใจ
และในรถก็ไม่มีเพื่อนด้วยเขาก็เอกใจ
แต่สรุปเรื่องนี้เป็นเรื่องโอละพ่อ

เขาออกมาแสดงตัวและเขายืนยัน
เขาไม่ได้เป็นมิจฉาชีพแต่จำจุดรับผิด

จากกรณีที่เด็กหญิงชายะพร

เป็นนักเรียนมหนึ่งโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในราชบุรี
พร้อมผู้ปกครองเข้าแจ้งความ
บอกว่าเกือบจะตกเป็นเหยื่อแก๊งรถตู้มหาภัย
ขณะที่รอรถตู้มารับไปส่งนักเรียนเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านไก่ต้มน้ำปลาเจ๊สมหมาย

ตำรวจเขาสืบสวนจนทราบความจริง
เรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นความเข้าใจผิดค่ะ

เจ้าของรถตู้หมายเลขทะเบียน
สรศรีเก้าหนึ่งศูนย์แปด กรุงเทพ

และนายสมชายม่วงกลับคนขับรถในวันที่เกิดเหตุ
มาชี้แจงต่อหน้าสื่อมวลชนเลยนะคะ
เขาบอกว่าสาเหตุเนื่องจากนายสมชาย
ที่มาขับรถเป็นวันแรกจำสถานที่ผิด
ไม่ได้ต้องมารับที่จุดหน้าร้านไก่ต้ม

ฟังเสียงเขาแล้วกันฮะนายสมชายครับ
วันนั้นพอดีมันเกิดอุบัติเหตุครับ
พอดีจำจุดรับผิด
ก็เลยเลี้ยวกลับมาเห็นน้องเขาเลย
ผมก็เลยคิดว่าเป็นจุดจุดที่รับ

ผมคิดว่ารับรถวันแรกเปิดเปิดเทอมวันแรก

ที่ผมคิดว่าผมเปลี่ยนคนขับใช่ไหมน้องก็แบบว่าเออเพิ่งเคยเห็น
ผมก็คิดแค่ตรงนั้น

ผมก็เห็นว่าเขาเดินไปถ่ายลงถ่ายรูปถ่ายอะไร
ผมก็ไม่ได้อะไรนะก็เฉยๆ

ผมก็เลยขึ้นรถแล้วขับรถแล้วก็เลี้ยวรถกลับไป
ก็คือเขาเห็นน้องเดินข้ามถนนมา
ก็เลยเดาเอาว่าน่าจะเป็นจุดนี้แหละ

แต่สรุปสุดท้ายก็ไม่ใช่นะคะ
ด้านคุณแม่ของน้องพลอยนี่เขาบอกว่า
แม้ว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องโอละพ่อ
เป็นเรื่องที่ไม่จริงแต่อย่างไรก็ตาม
เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ปกครองคนอื่น
ต้องสอนให้ลูกรู้จักระมัดระวังตัว
ไม่ไว้ใจคนแปลกหน้า
แล้วก็มีวิธีการที่จะช่วยเหลือตัวเอง
เป็นการส่งสัญญาณถึงผู้ปกครองอะไรก็แล้วแต่
และถือว่าเป็นเคราะห์ดีที่ไม่เกิดเรื่องร้ายกับลูกของตัวเอง

เด็กเป็นคนที่มีเซนต์มากช่างสังเกตมากแล้วก็รู้วิธีเอาตัวรอดดี
เดินเข้าไปถ่ายทะเบียนถ่ายรูปในรถถ่ายคนขับบอกหมดเลย
ครับดีจังแล้วก็มีคนที่เป็นเจ้าของร้านไก่ด้วยนะ
เขาก็มาคอยช่วยดูแลนะครับ